อยากให้คุณผู้ชมดูอย่างละเอียดนะคะเพราะว่ามิวว่ามันแปลกมาก
ไม่น่าเชื่อว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวให้ไปดูวินาทีที่ไปช่วยเหลือกันก่อน
คือตำรวจบุกเข้าไปช่วยเหลือผู้เสียหายห้าคนมีเด็กสองคนนะคะ
เด็กสองคนอยู่ในนั้นอายุยังน้อยอยู่เลยอะ
ถูกขังเอาไว้ในคอนโดมิเนียมหรูในกรุงเทพ
เพราะคนร้ายบังคับให้ตัวผู้ใหญ่อะ
ใช้หนี้ร้อยกว่าล้าน โอ้โห
เป็นหนี้ทิพย์ด้วยอะพี่อุ๋ยไม่รู้เป็นหนี้ที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
สุดท้ายบุกไปช่วยผู้เสียหายได้
จับผู้ต้องหาได้แต่ตำรวจใช้คำนี้เลยว่าคดีนี้เนี่ยมันแปลกมาก
ก็เพราะว่าผู้ต้องหาใช้หลักจิตวิทยาขั้นสูง
ถึงขั้นที่ว่าผู้เสียหายบอกไม่เอาเรื่องผู้ก่อเหตุ
เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำเอง

อย่างนี้เลยอะคุณผู้ชมไปดูวินาทีช่วยเหลือก่อนนะคะ เปิดเปิด อยู่กันกี่คนเนี่ย ทำอะไรกัน
นี่คือวินาทีที่ตำรวจกองบังคับการสืบสวน นครบาลไปตรวจสอบห้องพักนะคะอยู่กันกี่คนเนี่ย
เป็นคอนโดมิเนียมหรูถนนอรุณอมรินแถวแถวบางพลัดนะคะ

ความช่วยเหลือจากผู้เสียหายห้าราย
ผู้ใหญ่สามเด็กสอง
ถูกทำร้ายค่ะคุณผู้ชมเห็นบาดแผลใช่ไหมคะ
เบลอหน้าแต่เห็นแผลที่ไหล่เขาใช่ไหม
ถูกทำร้ายและขังอยู่ในห้องพัก
ข้อมูลเบื้องต้นณเวลานี้
คือถูกทำร้ายและถูกขังในห้องพักสองปีค่ะ

เราขอใช้เป็นนามสมมุติหมดเลยนะคะในส่วนของผู้ เสีย หายนะคะใครเป็น คนเล่น
คนแรกคือนางสาวไพรินนามสมมุติอายุ สี่สิบหก ปี
ถูกน้ำร้อนลวกที่ไหล่ด้านซ้ายที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่
นางสาวพลอยนามสมมุติอายุสามสิบสี่ปี
นางสาวไข่มุกนามสมมุติอายุสี่สิบแปดปี
ถูกน้ำร้อนลวกเหมือนกันที่บริเวณหน้าอกค่ะ

หญิงยานามสมมุติอายุสิบปีมีบาดแผลฟกช้ำที่เบ้าตา
เป็นลูกของนางสาวไพรินนะคะ
เด็กชายเช่นามสมมุติอายุหกปี
เด็กถูกจับแต่งตัวให้เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ

มีบาดแผลฟกช้ำที่เบ้าตาและที่ตามีรอยแดง
น้องก็เป็นลูกของนางสาวไพรินเหมือนกัน
นางสาวไพรินมีลูกสองคนลูกสาวกับลูกชาย
ถูกทำร้ายและถูกขังอยู่ ในห้อง ค่ะ แม่ตบทำไมอะ

เด็กผู้ชายถูกแต่งเป็นผู้หญิงค่ะพี่อุ๋ย

จากการตรวจสอบนะคะได้ข้อมูลมาว่า
ผู้หญิงสามคนนี้ค่ะที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ

ถูกชวนให้มาลงทุนกับในทุน
ชื่อว่าปาร์คซอยอน
เขาอ้างว่าเป็นแพทย์ลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่น
เขาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐอเมริกา
และเขาอ้างว่าพูดได้ตั้ง ห้าถึงหก ภาษา ครับ
พอร่วมงานกันได้ไม่นานในทุนคนนี้
ใช้ความกลัวมาข่มเหงผู้เสียหาย
อ้างว่าผู้เสียหายที่มาทำงานด้วยกันเนี่ยทำงานพลาด
ลูกค้าเรียกเงินคืนอ้างนู่นอ้างนี่สารพัด
แล้วก็บอกว่าตัวกลุ่มผู้เสียหาย เป็นหนี้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท
ก็เป็นหนี้จากการมาร่วมทำงานด้วยกันแล้วทำงานพลาดเนี่ย ร้อยสี่สิบล้านค่ะ
มาทำแป๊บเดียวเนี่ยนะ เป็นหนี้ ร้อยสี่สิบล้านแล้วเหรออยู่กันกี่คนเนี่ย
ทีนี้ต้องทำงานใช้หนี้ ทีนี้ต้องถูกทำโทษด้วยการถูกทารุณ
ไอ้ที่เป็นแผลคือถูกทำโทษเพราะว่าทำงานผิดพลาดจนเป็นหนี้ค่ะ
จากการไปช่วยเหลือของตำรวจนะคะปรากฏว่าจับผู้ต้องหาได้สองคน ครับ
นายฮารุอายุสามสิบเก้าปีนายฮารุคนนี้ก็คือในปาร์คซอยอนเนี่ยแหละค่ะเขามีหลายชื่อค่ะ อ๋อแต่ เอาเป็นผู้ชาย
แต่ตัวเองบอกเป็นแพทย์หญิงอย่างนี้ ใช่ค่ะ
อ๋อแต่นี่เขาผมยาวนี่ใช่ไหมเขาใส่เสื้อผ้า
แปลกไหมคะอ้างว่าตัวเองเป็นแพทย์ผู้หญิงเป็นลูกครึ่ง
แต่จริงแล้วเป็นผู้ชายด้วยนะคะผู้ต้องหาค่ะ
นี่ นี่คือปาร์คซอยอนหรือฮารุอายุ สามสิบเก้า ปีเขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลมา เก้า ครั้ง
เคยมีคดีทำร้ายร่างกายบุพการีเคยถูกหมายจับคดีช่อโกง
หลอกเหยื่อว่าตัวเองเป็นต่างด้าวเป็นลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่น
ไม่สามารถเปิดทำธุรกิจอะไรได้ไม่ สามารถใช้ชื่อตัวเองได้ อ่า
ไปยืมชื่อของผู้เสียหายมาเปิดบริษัทแล้วก็ช่อกงคนอื่นอีกเพียบเลย
ผู้ต้องหามีอีกคนนะคะไม่ใช่แค่นายฮารุหรือปาร์คซอยอนคนเดียว
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาตลิ่งชัน
สองคนนี้โดนข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
คนนี้คือนายตรีเพชรรัฐ นี่ค่ะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับในแบงค์อายุสี่สิบสองปีเป็นอดีตสามีของนางสาวไพรินผู้เสียหายและเป็นพ่อของเด็กสองคนที่ถูกกักขังอะค่ะ ครับ
ในเพชรในแบงค์เล่าให้ฟังว่าตัวเขากับไพรินเนี่ยแยกกันอยู่มาสองปีกว่าแล้วตั้งแต่เมื่อปลายปี สองพันห้า
ไพรินส่งข้อความไปในกลุ่มไลน์ของครอบครัวว่าไม่ต้องห่วง ตอนนี้มีคนดูแลแล้ว ออกจากกลุ่มไลน์ครอบครัวไปเลยค่ะ แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย อืม
เดือนตุลาคมที่ผ่านมาส่งข้อความไปทักทายสักพักส่งข้อความไปว่าล้มแล้ว ก็เลยงงถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้ข้อมูลมาว่าไม่มีเงินต้องหาเงินไปปิดหนี้ ถ้าใช้หนี้ก้อนนี้หมดจะสบายขึ้น ในแบงค์ซึ่งเป็นอดีตสามีก็ช่วยตอนนั้นช่วยไป หกหมื่น บาท ครับ
หลังจากช่วยไปครั้งนั้นไพรินอดีตภรรยาก็พยายามติดต่อให้ช่วยเอาโฉนดที่ดินไปขาย ทีนี้ค่ะ ให้ช่วยขายอาหารเสริมอีก เพื่อจะเอาเงินไปใช้หนี้ อดีตสามีก็สงสารก็ช่วยนะคะ อืม ครับ
จากนั้นมีข้อความส่งไปว่า เละเลย จากจากล้มแล้วทีนี้เป็นเละเลย ก็เลยถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นไอ้ข้อความคำว่าเละเลยมันคืออะไร อื
ก็เนี่ยก็เลยรู้ว่าอดีตภรรยาถูกน้ำร้อนราดเนี่ยถูกสาดน้ำร้อนถูกทำร้ายร่างกายลูกสองคนก็โดนทำร้ายร่างกายพาฉันกับลูกออกไปจากที่นี่หน่อยได้ไหม คือเนี่ยมัน โอ้โห
มีข้อความส่งไปขอความช่วยเหลือจากอดีตสามีแบบนี้ค่ะ แต่ภาพที่เห็นก็คือก็เหมือนแผลถูกน้ำร้อนนะ ใช่ไหมใช่พี่อุ๋ยตรง ไหล่ใช่ค่ะ
ตบหน้าลูกให้เด็กเนี่ยเกลียดชังแม่ของตนเอง
แต่ให้ไปรัก ผู้ร้าย นะครับที่แสดงตนว่าเป็นแม่
เฝ้าไว้ไม่ให้หนีห้ามออกจากห้อง

แล้วก็มอบหมายงานให้โทรยืมเงินคนรอบข้าง

ในวันนั้นจะถูกลงโทษ
ก็เลยทักผมมาทางแชทลับ
เพื่อติดต่อหาทางออกว่าจะให้ลูกออกไปยังไงดี
นะครับผมก็เลยมาแจ้งที่สืบสวนนครบาล
ตัวในแบงค์อดีตสามีของผู้เสียหายก็บอกว่า
อดีตภรรยาไปรู้จักกับปาร์คซอยอนหรือฮารุ
จากกลุ่มขายอาหารเสริมค่ะแล้วก็ชวนกันไปลงทุน
อ้างว่าจะดูแลความเป็นอยู่และค่าเล่าเรียนของลูก
แล้วก็สาบานว่าจะเริ่มชีวิตใหม่
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ให้ไปเปลี่ยนชื่อนามสกุล อ่า
ให้เป็นชื่ออัญมณี
แล้วก็พูดจาหวานล้อมให้อดีตภรรยาหลงเชื่อ
ลาออกจากงานประจำแล้วไปอยู่กับผู้ก่อเหตุเลยนะคะ
โอ้นี่เชื่อเขาเชื่อเขาหมดเลยเหรอ
นี่ไงคะที่มิ้วบอกไปว่าตำรวจ
ใช้คำว่าผู้ต้องหาใช้จิตวิทยาขั้นสูง
หลอกผู้เสียหายแบบ จนไม่น่าเชื่อค่ะ
มันสะกดจิตใจคนได้ขนาดนี้เหรอที่
ที่เปลี่ยนชื่อเป็นไพรินนี่ก็คือให้เปลี่ยนชื่อเป็นเหมือนอัญมณีอย่างนี้ใช่ไหม ค่ะ

ถามเหมือนที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามทางเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์เลยค่ะ
ว่าแล้วทำไมอดีตภรรยาของคุณแบงค์ก็คือตัวผู้เสียหายไม่หนีออกมาล่ะ

คุณแบงค์บอกว่าผู้ก่อเหตุใช้วิธีการหลอกว่า
ก็ผู้เสียหายเป็นหนี้ร้อยกว่าล้าน
และมันมีจุดที่ว่าผู้ก่อเหตุ ให้ลูกทั้งสองคนนะคะ
เรียกผู้ก่อเหตุว่าแม่ อ่า
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายนะในฮารุที่เนี่ยใส่วิกผมยาวคนนี้
ผู้ก่อเหตุให้ลูกสองคนของผู้เสียหายเรียกตัวผู้ก่อเหตุว่าแม่

และบังคับ ให้แม่ตบลูกทำร้ายร่างกายลูก
ผู้ก่อเหตุสร้างเรื่องหลอกด้วยว่า
พ่อแท้ของเด็กทั้งสองคนนี้ ทิ้งไปแล้วนะ

ไปพูดคุยไปสอบปากคำอะค่ะ ครับ
จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่มีแค่กลุ่มผู้เสียหายห้าคน
ที่ตำรวจบุกไปช่วยที่คอนโดนะคะ
ที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจนครบาล
มีผู้เสียหายอีกสิบกว่าคน โอ้โห
ทยอยเดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจ
ทุกคนถูกหลอกวิธีการเดียวกันคือ

มาชวนมาหวานล้อมมาโน้มน้าวใจทุกอย่างให้มาร่วมงาน

อ้างว่าเป็นค่าสัญญาว่าจะไม่นำความลับของบริษัทไปเปิดเผยกับบุคคลภายนอก
พอลงทุนแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวจะให้เงินเดือนนะ
เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาททำแบบนี้ปีกว่าค่ะ ครับ พอทำเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเออแบบเราแบบเหมือนมันคนไม่พอใช่ไหมเราต้องหาคนเพิ่มนะก็ให้ทุกคนเนี่ย
ก็จะเป็นเหมือนเพื่อนที่รู้จักต่อต่อต่อต่อต่อกันมาเขาเลยแบบมาจะเอาเงิน
แล้วก็ให้โอนมาในบัญชีของรุ่นพี่ที่เราแบบ เป็นรุ่นพี่ในคณะที่เป็นเจ้าของคลินิกในตอนแรก คือตอนแรกก็คือเหมือนมีเอาเงินไปของแต่ละคนจะไม่เท่ากันจะมีตั้งแต่สองหมื่นห้าถึงแบบเป็นหลักแสน
พอเปิดบัญชีใช่ไหมคะแล้วเหมือนเขาขอบัญชีของหนูอะ
ไปแบบว่าเหมือนขอไปเป็นแบบกองกลางได้ไหม
คือเขาจะขอไปประมาณสามคนว่าขอเป็นเป็นกองกลางตรงนี้

เพื่อจะเป็นการโอนเงินเข้าเหมือนเงินเดือนค่ะจะโอนเข้าในนี้เท่านั้น
คุณผู้ชมคะผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี

บอกว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเขาใช้ปฏิบัติการ
ในลักษณะที่นำทฤษฎีในการบีบบังคับใจคน
ว่าบังคับจิตใจคนควบคุมจิตใจคนให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ
อันนี้ตำรวจบอกเองว่าผู้ต้องหาใช้วิธีนี้
ครับ ควบคุมจิตใจเหยื่อทำให้เหยื่องงงสงสัยไม่เชื่อมั่นในตัวเอง
เชื่อมั่นในครอบครัวในเพื่อนในสังคมการทำงานไม่เชื่อใครเลย
เชื่อแค่ผู้ต้องหาอย่างเดียวเลยผู้ต้องหาบอกให้ทำอะไรก็ทำตาม
ทีมข่าวก็ถามนะคะว่าทำไมถึงใช้ทฤษฎีนี้
ตำรวจบอกว่าที่รู้ว่าผู้ต้องหาใช้วิธีการตามทฤษฎีนี้
ก็เพราะว่าพอไปถามเหยื่อก็คือผู้เสียหายทั้งห้าคน

ถามถึงบาดแผลตามตัวที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่
มันคือบาดแผลถูกน้ำร้อนสาดใช่ไหมน้ำร้อนลวกอืม
พอไปถามผู้เสียหายบอกว่าอ๋อผู้เสียหายเอาน้ำร้อนราดตัวเอง

ทำตัวเองเพราะว่าตัวเองผิด
ขายของไม่ได้ตามยอด หกหมื่น บาทตามที่ตกลงกับตัวผู้ต้องหาเอาไว้
เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมคะทีมจับกลุ่มไปเจอจดหมาย
ที่ตัวคุณไพรินผู้เป็นแม่นะคะแล้วก็เป็นผู้เสียหายโดนน้ำร้อนสาดตามภาพเนี่ยนะคะ
เป็นจดหมายเขียนเอาไว้ในลักษณะที่ว่าขายลูกสองคนนะคะ
เพื่อใช้หนี้ให้กับนายฮารุหรือว่านายซอยอนด้วยอะ

และคุณผู้ชมคะเหยื่อทั้งห้ารายที่ไปช่วยอะค่ะ
เขาบอกเลยว่าไม่เอาเรื่อง ไม่ติดใจเอาความอะไรกับผู้ก่อเหตุเลยไม่ไม่เอาเรื่อง
คุณผู้ชมบอกไม่เอาเรื่องเลยอะค่ะ
ผู้เสียหายคิดอย่างเดียวพูดอย่างเดียวว่า
เราผิดเองเราเป็นฝ่ายผิดเองเราทำผิดเองเราขายของไม่ได้ตามยอด
ทำไม่ได้ตามยอดก็เลยถูกลงโทษ
ผู้ก่อเหตุไม่ผิดอะไรไม่เอาเรื่องเขานะ
ต้องบอกว่ามันค่อนข้างยากเนื่องจากว่าทุกคนสมัครใจที่ถูกควบคุม
ทุกคนสมัครใจที่ถูก ซ้อมหรือถูกราดน้ำร้อน
ทุกคนจะบอกเองว่าที่เขาโดนกระทำเพราะตัวเขากระทำความผิด
ถ้าไปดูทฤษฎีทางจิตเวชนะครับ

พวกนี้จะมีความรู้สึกศรัทธา รู้สึกรักกับเป้าหมาย
แล้วสิ่งที่กระทำจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ผิด
ตัวเองเป็นผู้บกพร่องสมควรแล้วที่จะถูกกระทำ

งานนี้ด้วยความเป็นแม่ที่เห็นลูกตัวเองถูกตบ
ถูกจะราดน้ำร้อนจึงตื่นจากพวัง
แล้วก็ลุกขึ้นมาปกป้องลูก
จนกระทั่งมาแจ้งขอความช่วยเหลือจากทางหน่วยเราครับ

เด็กสองคนที่เนี่ยต้องมาอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

และนายตรีเพชรรัฐได้ในที่เกิดเหตุนะคะ
ก็มีผู้เสียหายมาให้ปากคำเพิ่มกับเจ้าหน้าที่เยอะมากเลย
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ครับ

มูลค่าความเสียหายตอนนี้ยังประเมินมูลค่าไม่ได้เลยค่ะ

จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคน
เป็นคนที่มีจิตวิทยาขั้นสูงเหมือนกัน

จะพูดเฉพาะสิ่งที่ตำรวจสืบค้นมาได้
จะไม่พูดอะไรนอกเหนือจากนั้นเลย อืม
แต่ตำรวจบอกว่าอาจจะต้องมีการแจ้งข้อหาค้ามนุษย์เพิ่มนะคะ
เพราะว่าเรื่องของการที่เขียนจดหมายขายลูกให้กับผู้ต้องหาใช้หนี้

แต่เดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานค่ะว่าจะมีความผิดแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง
และตกลงแล้วมีผู้เสียหายกี่คนมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่
พอสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ผู้ต้องหาสองคนนี้ก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีที่สนบวรมงคล
ก็คือพื้นที่เกิดเหตุที่คอนโดมิเนียมนะคะ
คือคนนี้เขาชื่อตรีเพชรัตน์ใช่ไหม
มีคนนึงชื่อตรีเพชรัตน์
ส่วนคนที่ใส่วิกเมื่อกี้ค่ะพี่อุ๋ยชื่อฮารุหรือซอยอนค่ะ
บอกตัวเองเป็นแพทย์หญิงแต่ตัวเองเป็นผู้ชายอะค่ะ
แต่ว่าคือถ้าเกิดจะเกลี้ยกล่อมแล้วไอ้ใช้หลัก
ในการแบบโอ้โหบังคับจิตใจจนเขาเชื่อขนาดนี้ได้เนี่ย
แสดงว่าต้องพูดไทยได้แบบ

ใช่ไหมนายฮารุอาจจะพูดไทยได้เหรอ
ถึงขั้นที่ว่า คือคือคือกลุ่มเนี้ยที่ช่วยออกมาได้เนี่ย
ผมว่าคงจะต้องไปเยียวยาจิตใจเขานะจนเขาสามารถที่จะแบบเป็นตัวของตัวเอง
เพราะว่ามีคนอีกหลายคนที่เขาบอกว่าเขาเคยตกเป็นเหยื่อ

แสดงว่ากลุ่มนี้เพิ่งช่วยออกมาเนี่ยอาจจะยังเป็นช่วงที่แบบยังไม่พ้นจากพวังตรงนั้นนะใช่ไหม